จากโครงการนี้ทำให้ประเทศไทย
มีพลังงานใช้อย่างมั่นคงและยั่งยืน

บางจากซึ่งถือว่าเป็นบริษัทผู้ผลิตปิโตเลียม
น้อมนำและสารต่อโครงการนี้
เพื่อให้เป็นพลังงานที่สามารถขับเคลื่อนประเทศได้ต่อไป
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ไบโอดีเซลหรือสารสกัดจากปาล์ม

และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวไทย
หลังพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหา

ทรงคิดค้นโครงการผลิตแก๊สชีวภาพ เอทานอล แก๊สโซฮอล และไบโอดีเซลจากปาล์ม ซึ่งสามารถเพาะปลูก
และผลิตได้ในประเทศไทย
เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตพลังงานในประเทศ

จากการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ
เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นเป้าหมายในปัจจุบัน
ที่บริษัทบางจากน้อมนำมาสารต่อ
เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ

แรกๆนะครับที่ เริ่มต่อยอดในส่วนของเอทานอล
ที่มาผสมผสานกันนะครับจนกระทั่งวันนี้เนี่ย
ถ้าดูในสถานบริการทุกแห่งของบางจากเนี่ยนะ
ก็จะไม่มีน้ำมันเบนซินขาย
เรามีเฉพาะแก๊สโซฮอลกับไบโอดีเซลขายนะครับ

เป็นอีกหนึ่งแนวทางการสารต่อโครงการในพระราชดำริของบางจาก
เพื่อเพิ่มโอกาสระบายสินค้าให้กับเกษตรกร
และเพิ่มช่องทางจัดจำหน่ายให้กับสหกรณ์ต่างๆทั่วประเทศไทย
รวมถึงดูแลชุมชนรอบโรงกลั่นให้มีคุณภาพชีวิต
โดยมุ่งเน้นการให้ความรู้กับครอบครัวรอบโรงกลั่นของบางจาก
เอาผลิตภัณฑ์เก

ไม่ว่าจะเป็นลูกหยีกวนนะครับไม่ว่าจะเป็นมะขามป้อม
ไม่ว่าจะเป็น ข้าวสารข้าวป้องต่างๆนะครับ
มาแจกเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีทางระบายสินค้า
ในขณะที่เราเองเนี่ยก็อยากจะมีของสมนาคุณ
ให้กับลูกค้าที่เติมกับเราอยู่แล้วนะครับ
เรามีโครงการพัฒนาให้ นักเรียนรอบโรงกลั่นเนี่ยเป็นคนดีนะครับ
ก็มาเข้าอบรมกับเราทั้งผู้ปกครองและลูกมาอบรมด้วยกันนะครับ
เรามีการดูแลเอาหิ่งห้อยกลับมาที่บางน้ำผึ้งนะครับ
ก็เป็นลักษณะชุมชนที่เป็นระยะใกล้
ชัยวัดในฐานะผู้บริหารงานสูงสุด
ยังน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาใช้ในองค์กรและการดำเนินชีวิต
เราให้ความสมดุลระหว่างมูลค่ากับคุณค่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้หวังกำไรเป็น สิ่งที่สูงสุดนะครับ
เราพยายามจะหาทางที่จะตอบแทนคืนให้กับสังคมนะครับ
จริงๆในชีวิตผมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีหนี้เลยนะครับ
ผมเองถ้าถ้ายังไม่มีเงินสดก็จะไม่เข้าไปซื้อนะครับ

ผมผมพูดได้แล้วว่าผมแทบจะมีหนี้ต่ำมากๆนะครับ
ผมว่าอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งคือความพอเพียงคือมัน
ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ซื้อเราจะไม่ใช้จ่ายนะครับ
เราจะซื้อแต่เราซื้อในในระดับประมาณต้องประมาณตนเอง
บางจากยังแสดงความจงรักภักดีผ่านโครงการ
บางจากปันน้ำใจช่วยเหลือเกษตรกรไทย
รับซื้อข้าวหอมมะลิจากชาวนาที่ทุกข์ยาก

และนำมาแจกให้ประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
และเตรียมนำข้าวหอมมะลิมาแจกจ่ายให้กับลูกค้า
ที่มาเติมน้ำมันกับบางจากทุกสาขาทั่วประเทศ
ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน